ไปกรีดออกมาดูช็อกซีนิมา
นี่มันทำของ
มันเจอตุ๊กตาทำเสน่ห์เผยสุดหลอนได้ยินเสียงแป
ลกเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้องเนี่ยทั้งคืน
ก็เลยบอกว่าไม่รู้คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ก็เลยมาขอความรู้จากชาวเน็ต
ไม่แล้วเขาไปเอาหมอนมาจากไหนถึงมีติดมาด้วย
อยู่ในนั้นไงก็ในหอพักมันจะมีให้เลย

ก็แล้วแต่คนอะณวันนี้มันเป็นเรื่องประหลาด
มันเป็นเรื่องประหลาดในห้องเช่าพร้อมกับระบุข้อความว่า
รบกวนสอบถามผู้รู้หน่อยว่าสิ่งนี้มันคืออะไร
โดยแล้วว่าตนและเพื่อนก็มาเช่าห้องพัก

แล้ววันเกิดเหตุรู้สึกว่าตนเองเลิกงานเร็ว
เลิกงานเร็วก็คงจะมานอนเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้

แล้วก็ไปหยิบเอาหมอนมานอนเล่น
สักพักในระหว่างที่ทำนู่นทำนี่
ก็ไปเอ๊ะทำไมมันกึกกึกกึกกึกกึก

รู้สึกว่ามันเป็นก้อนมันเป็นก้อน

ซึ่งหมอนเนี่ยก็ถูกเย็บปิดอย่างดีนะฮะ

ปรากฏว่าสิ่งที่นางเจอคือสิ่งนี้

นะฮะหมอนใบนี้เป็นของห้องพัก
แต่ก่อนหน้านั้นก็มีคนที่อยู่ในห้องนี้
แล้วก็แปลกว่าย้ายออกไปอยู่อีกห้องหนึ่ง

เพราะนางยังไม่ได้ซื้อของใช้เพิ่งมาสองวัน
ยังไม่มีของใช้จำเป็นก็ต้องใช้อันนี้ไปก่อน

แต่ก็ได้ยินเสียงแปลกตลอดเวลา

ก็ไม่กลัวผีด้วยนะก็นอนไปสองคืน

คืนแรกก็อาจจะแบบรู้สึกยังไม่อะไร

ถึงไปกรีดดูถึงจะเจอสิ่งนี้
นางก็ไม่รู้จะไปหาพระหาเจ้าหาหมอผีที่ไหน

บอกว่าตอนนี้หลังจากเจอปุ๊บนะ

รู้สึกแปลกเราต้องทำยังไงดี

ซึ่งใช้ในเรื่องการทำเสน่หมนต์ดำ

อาจจะมีใครมาวนเวียนอยู่กับเขาเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้แนะนำแนะนำส่วนตัวนะ ไปหา

เจอสิเธอ ออกไปหาทาเวสุวรรณได้ใช่ไหม

วันนี้สี่ทุ่มเราไม่ต้องเจอกันนะฮะวันนี้

นี่พี่แนะนำนะหาทาเวสุวรรณไปที่วัดจุลามณีก็ได้

โรงพยาบาลเดียวไปมากันเป็นกลุ่มเลย
เสียง นี่ไงก็ที่เราเพิ่งอ่านข่าวไปตายไปห้าแล้ว
ละสองนี่ไงเธอ นี่ไงหาเรื่อง
มันจะให้ฉันไป ม้าเหมียว
เหมียวเมย์ช่วยปฏิบัติภารกิจแทนหน่อย รักบอกไป
ยุโรปก่อน กลับได้ไม่อยู่เลยหรอก ช่วงนี้ถ่ายละครเยอะเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม มากกี้ ช็อกกี้สักนิด
หนูอยากกินหนูชอบอันนี้ ดึงดึงอันนี้ปาดมาหน้าเลยนะคะเพราะว่า จริงครั้งที่ เอานี้เอาเลย ให้เลยให้เลย เดี๋ยวเราเอา ช็อกกี้กินไปพร้อมกับข่าวมากกี้
แล้วกันนะ ชอบเหมือนคุณหนุ่มกัญชัย แย่งกันนะสิดีแล้วที่พี่หนุ่มไม่มาวันนี้ เอางี้ใกล้จะเป็นเจ้าสาวเต็มตัวแล้วสำหรับมากกี้ราศี
ตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยขยันรับงานเดินแบบออกอีเวนต์
ถ่ายแบบนิตยสารแบบเต็มเหนียวเลยนะฮะ
ก่อนจะถึงวันมั่นวันที่แปดธันวาคม

แล้วก็แต่งคือวันที่๒๔ธันวาคม
โดยหลายคนจับตามองว่างานนี้น่าจะเป็นงานช้างแหละ

สองวงการวงการนักธุรกิจ นักธุรกิจ

แล้วก็น่าจะปิดเซ็นทารา

แต่ตัวคุณป๊อกเนี่ยเขาอยู่หลังเซ็นทรัลชิดลม
คอนโดอยู่หลังเซ็นทรัลชิดลม
แต่จริงแล้วเขาบอกว่าน่าจะไปจัดที่เซ็นทรัลเวิร์นั่นแหละ
เพราะว่าเป็นสตาราเป็นโรงแรมของตระกูลนะฮะ
ถึงว่างานนี้น่าจะเป็นงานที่ทุกคนรอคอย

เธอนั้นก็มีงานแต่งงานในฝันที่อยากจัด
โดยมากกี้บอกว่าก่อนนั้นตนอยากแต่งงานตอนอายุสามสิบนะ
นางคิดไว้แต่ตอนนั้นตนคิดว่า
ตนไม่น่าจะเจอคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขขนาดนี้

แต่ในเมื่อเจอแล้วก็ไม่รอแล้วล่ะ

เลยขอจัดงานแต่งงานให้เร็วขึ้นกว่านี้

ปีนี้นางยี่สิบเจ็ด นางก็เลย แต่งเลยโดยที่งานแต่งงานในฝันของเธอเนี่ยนะโอ้ไม่เป็นไรเอาเถอะ อืม
การที่ตนจะไปจัดงานแต่งงานริมทะเลเชิญแค่เพื่อนสนิท
แรกที่คิดว่า สามสิบสี่สิบ คน

เพราะต้องมีทั้งเพื่อนคุณพ่อเพื่อนคุณแม่
ผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงเพื่อนนักแสดงในช่องเนี่ย
เฉพาะดาราที่จะต้องไปก็คงเป็นร้อย

เหลือแค่ชุดเจ้าสาวซึ่งตนเองเป็นผู้หญิงก็เลือกเยอะอะนางก็บอก
ตนตั้งใจว่าจะใส่แค่สี่ชุดว่ะ

มันต้องมีแถลงข่าวมีงานจริง After party

มีชุดแถลงข่าวชุดแต่งชุดอัปเตอร์ปาร์ตี้
เช้าแต่งแล้วก็ชุดปาร์ตี้ชุดอัพเตอร์ปาร์ตี้

ชุดชุดมั่นชุดแถลงข่าวอีกเหรออ๋อแต่นี่นางบอกสี่ชุดแต่ถ้าเลือกได้น้อยกว่านี้ก็คงตามนั้น

แต่ไฮไลท์ต้องอยู่ชุดที่ตัดเค้กใช่ไหม?
ชุดงานเลย นางสั่งเมืองนอกเมืองนาไหมเธอ
ตัด เขาบินไปเหมือนกันนี่เนาะแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายเอาที่ไหนบ้างเนาะ
ทายาทเซ็นทรัลนำเข้ามาตั้งกี่แบรนด์แล้วล่ะ

เขาอาจจะเป็นชุดแบบ customize แบบพิเศษหรือเปล่าคุณแม่นิดนึงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย โอ้แต่
จัดที่เซ็นทาราก็ของครอบครัว คุณแม่เห็นไหมพี่เมย์นะคะอยากตัดแบบไหนคะ พี่เมย์อยากตัดแบบไหนคะ อะไรนะคะ
ไปก่อนแป๊บนึง ใส่บูทเหรอคะคุณแม่ อะไรนะคะใส่บูท ใส่บูทแล้วเมย์ใส่บูท ใส่บูทเลย ใส่บูทอย่างเดียวนะ ใส่บูทอย่างเดียวข้างบนไม่ใส่อะไรเลย
มันใช่ไหมคะ เมานี่นี่เรื่องเรื่องตั๊กเรื่องตั๊กเนี่ยนะ
ตั๊กสิริพรเนี่ยนะเขาไปออกอีเวนต์แล้วก็เดินแบบกับน้อง

เขาก็ออกมาแถลงผ่านอินสตาแกรมในวันเดียวกันเนี่ยนะ

เขาก็ออกมาชี้แจงประเด็นว่าไม่ได้อยู่ให้สัมภาษณ
เพราะว่าสื่อจะมาสัมภาษณ์เรื่องลูกชาย
ต้องกลับขอโทษพี่น้องนักข่าวที่ไปรอสัมภาษณ์พี่ตั๊กด้วยนะคะ

เพราะพี่เคยให้ข่าวไปแล้วว่าจะไม่คุยเรื่องลูกอีก

เออเขาก็พูดอย่างนั้นจริงนะพอวันนี้มีนักข่าวบอกพี่ว่า

ถ้าใครมีลูกคงเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่นะ
จริงจริงค่ะคือเขาจะเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องจะเอามาต้อง
ใช่สิแล้วเด็กมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการนี้

แต่อยากให้นักข่าวทุกคนนึกถึงจิตใจของเด็กนะคะ
เขายังไม่ทนทานเหมือนผู้ใหญ่ถ้าพูดเรื่องนี้ไปมาก
เขาจะไปเจออะไรข้างนอกบ้างก็ไม่รู้
เพราะเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลาไม่ได้มาปกป้องเขา๒๔ชั่วโมง
เพราะพี่ได้ยินมาว่ามีนักข่าวบางท่านโกรธพี่ที่ไม่ให้สัมภาษณ์
อย่าโกรธพี่เลยนึกถึงเด็กตาดำเถอะนะคะ
ถ้าเขาเป็นลูกเป็นหลานคุณบ้างเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะคะ
สัมภาษณ์อะไรเรื่องพี่เนี่ยได้แต่เรื่องลูกเป็นเรื่องเดียวที่พี่ขอ
อย่าโกรธกันเลยนะนานชีวิตมันสั้นนะมีแต่เรื่องดีให้กันดีกว่า
ถ้าจะโกรธจะด่าพี่ไม่ว่าแต่อย่านานนะคะ
ไม่แต่นางก็เข้าใจนางหรือเปล่า
ใช่ก็ต้อง ใครถ้าสมมุติเด็ก
ที่ต้องเติบโตไปอีกเราจะไปเอาเรื่องนี้ไปชี้อะไรก็ลำบากใจ

อันนี้พูดในแง่ของคนมีลูกชาย

แล้วมันก็ตัวเล็กไงเพราะเป็นลูกครึ่งเอเชีย
เพื่อนมันก็ใหญ่โตมีหนวดมีเสียงแตก

พี่ก็คิดว่าถ้าเป็นพี่ก็โอเค
แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่พี่ต้องไปพูดว่าโอหรือไม่โอ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่คนต้องมาถามด้วย ต้องยอมรับว่าเด็กยังอยู่ในสังคมเมืองนอก
แต่เนี่ยพ่อพ่อก็เป็นดาราแม่ก็เป็นดารา
คนก็เป็นที่โฟกัสอยู่แล้วแล้วไปเรียนโรงเรียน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

เป็นคนดีนะคะ ฉันชอบกัน หัวเราะดัง คือคุณแม่ไม่ดี
สมัยเราเด็กเรายอมรับว่าโดนล้ออีตุ้ยตุ๊ดเมื่อก่อนก็โอเค

ก็ไม่แต่เป็นกระเทยช่วงอะชกเขาตะกลับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะล่ะ
แต่หมายถึงว่าถ้าเด็กมันโดนล้อตั้งแต่เด็กมันจะเป็นปมนะ

วุ้นเส้นยังไม่ได้คุยเจนี่ลั่นอย่าโยงจ๋าเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ก็เรียกว่าถูกจับตามองมากตั้งแต่นางเอกสาวเจนนี่
มีปัญหาผิดใจกับเพื่อนซีแก๊งนางฟ้า
อย่างนักแสดงพิธีกรสาวเซ็กซี่มากพี่วุ้นเส้นของเราเนี่ยนะคะ

เขาก็กำลังคิดอยู่ว่าแก๊งนางฟ้าจะแตกหรือเปล่า

คุณจ๋านัทถาวีรนุษย์มาคอมเมนต์ในไอจีคุณวุ้นเส้น
ทำนองว่าชวนกันไปเที่ยว
จนหลายคนมองว่าเอ๊จ๋าติดแฮชแท็กทีมวุ้นเส้น

ก็ไปถามถึงเรื่องที่จ๋ามาคอมเมนต์เนี่ย

วุ้นก็เลยบอกว่าเราคุยกันเรื่อยอยู่แล้วค่ะ
ช่วงนี้เขาทำรายการเขาก็จะมีชวนไปทำรายการกับเขาบ้างนะคะ
ก็เป็นแขกรับเชิญก็มีแซวเป็นปกติ

คือต้องบอกว่าวุ้นมีเพื่อนหลายแก๊ง

อย่างพี่จ๋าเนี่ยเราก็คุยกันมาเรื่อยอยู่แล้ว

หลายคนมองว่าจ๋าติดแฮชแท็กทีมวุ้นหรือเปล่า

ว่าทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเวลาเจอใครเนี่ย
อาจจะมีทีมวุ้นทีมนั่นนี่อะไร

มันเป็นเรื่องของเราสองคนที่รู้จักกัน

เขาคงอยากจะทักทายภาษาความเป็นเพื่อนมากกว่า

วันนี้เราดูฟุตบอลกันให้เต็มที่ฟุตซอลเนาะ
ฟุตซอลวันนี้ฟุตซอล ไม่งดพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะฮะกับข่าวใส่ไข่ แต่พรุ่งนี้ข่าวใส่ไข่ไม่งด